โชว์แมนไปงานแต่งงานคู่จิ้นอย่างพอลลี่นะคะ
ซึ่งงานนี้ค่ะมีการเปิดตัวสาวจิ้นรู้ใจคนใหม่ด้วยนะคะ

ลบข้อคอรหาว่าเป็นคนอกหักได้เลยค่ะ
เมื่อหมอเจี๊ยบละละนาควงเพื่อนสาวรู้ใจคนใหม่
เดียบุษรามาร่วมงานแต่งอดีตคู่จิ้นพอลลี่พรพันธ์
โดยหมอเจี๊ยบเผยว่าตั้งใจจะมาร่วมแสดงความยินดีในวันที่เพื่อนนั้นมีความสุข
ตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวว่าอีกฝ่ายจะแต่งงาน
เพราะว่าพอลลี่มักจะพูดอยู่เสมอว่าอยากแต่งงาน
และเจอคู่ชีวิตที่คอยดูแลเอาใจใส่
ซึ่งวันนี้เพื่อนก็ได้สมหวังตามที่ตั้งใจไว้แล้ว
และขอให้มีทายาทมาเติมเต็มครอบครัวเร็วค่ะ
ไม่ได้
อกหักปกติดี วันนี้เรามาโอเคใช่ไหมคะยินดีเต็มร้อยหัวใจ ใช่

อยากไปยืนตรงนั้นบ้างไหมคะ

เพราะว่าตอนที่แบบว่าพอลลี่เคยแนะนำเพื่อนคนหนึ่งให้รู้จัก
เขาเป็นรุ่นพี่ก็แบบบอกเจอกันสองเดือนก็แต่งอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยไม่ตกใจว่าเขาเจอคนที่ใช่

เขาบอกเขาอยากมีแต่งงานกับคนที่รักเขาจริง

แล้วก็วันนี้ก็เห็นเขาเป็นอย่างที่เขาต้องการก็ดีใจด้วย

เขายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะที่สำคัญนะสาวคนใหม่ค่ะน่ารักสดใสเหลือเกิน
ลูนแฟนซีนั่นเองค่ะคุณ อืมอันนี้ไม่ได้แค่ว่าอวยพรมาน้ำตาก็ไหลนะ ไม่ใช่ใช่ไหม เพื่อนกันเนาะทำไมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เขาอวยกันเป็นเพื่อนกันส่งเสริม กันนะ จ๊ะ อ่า เออ อะ แล้วแต่ happy ทั้งคู่นะ คะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไปแล้วคุณจะ ไม่พลาด ชมรายการดีๆ อีก ต่อไป